ผู้ต้องหาร่วมกับพวกรุมทำร้าย
วัยรุ่นชายวัย สิบเก้า ปีนะครับ

กับตำรวจอีกหนึ่งคนก็คือไปมอบตัวกับตำรวจภูธรภาคเจ็ด
พร้อมนำไม้เบสบอลของกลางใช้ตีศีรษะเหยื่อมอบให้ตำรวจด้วยนะครับ
ไม้เบสบอลนี้ก็เห็นจากกล้องวงจรปิดชัดเจนตั้งแต่วันแรกที่มีการเปิดเผยเรื่องนี้ขึ้นมา
เรื่องนี้พลตำรวจโทชานเทพเสสเวชผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค
กล่าวว่าสัปดาห์ก่อนกลุ่มวัยรุ่น หก คน
ร่วมกันทำร้ายร่างกายนายกฤษดาอ่อนน้อมวัย สิบเก้า ปีเสียชีวิต
ส่วนนายพีรพงษ์เรืองจันทร์อายุ ยี่สิบ ปีบาดเจ็บ
เหตุเกิดนี้บริเวณริมถนนแสงชูโต ตำบลท่ามะขาม อำเภอเมืองกาญจนบุรี
ซึ่งเป็นคดีสะเทือนขวัญประชาชนให้ความสนใจเป็นจำนวนมาก
หลังเกิดเหตุชุดสืบสวนตำรวจภูธรภาคเจ็ดลงพื้นที่ประสานกับตำรวจภูธรเมืองกาญจนบุรี
และชุดสอบสวนสืบออกไปฮะชุดสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดกาญจนบุรีก็ออกสืบสวนเรื่องนี้
ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดใกล้ที่เกิดเหตุ
ก็นำไปสู่การออกหมายจับ หก ผู้ต้องหานะครับ เพราะว่าเห็นหน้าชัดเจนทีเดียว
โดยนายตินเทวกุลอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี ถูกจับได้ก่อนเป็นคนแรกเมื่อวันที่ หก ธันวาคม
วันถัดมาจับนายไพศาลจันเมธากุลวัฒน์อายุ ยี่สิบ ปีได้เช่นกัน
วันก่อนครับนายพงวิทย์เทพกาวีระอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี ได้เข้ามอบตัวกับตำรวจ
และเยาวชนชายวัย สิบแปด ปี ที่ใช้ไม้เบสบอลรุมตีนายกฤษ
ดา ก็เข้ามอบตัวกับตำรวจเป็นรายล่าสุดนะครับ
วันนี้ก็เป็น
Totally เป็นไป
คนผู้หญิงผู้ชาย อายุเท่าไหร่ ผู้ชาย
สีขาวไปเลย ลอง
ยังเรียนอยู่ ทั้งคู่เองเนี่ยก็ยังเรียนอยู่ ยังเรียนอยู่จ้ะ

ตอนที่เลี้ยงดูกันมาเขาเกเรไหมอะไรไหม ไม่เลย แรงไม่เคยทำให้ฉันเกิดเรื่องแบบนี้
คุณแม่ได้เห็นคลิปที่เกิดเหตุไหม ดูครั้งเดียวค่ะ คุณแม่ดูไม่ได้ รู้สึกยังไง ครับ
กันสมมติกลับกันสมมติว่าคนที่ถูกกระทำเป็นคนคนนี้ต้องเดิน
ลูกชายอีกคนจะรู้สึก ก็รู้สึกเสียใจ
คุณแม่อยากบอกอะไรกับผู้เสียหายครับ ขอโทษ เราก็มาขอโทษคุณแม่ เราทำไปไม่ฟังเรา
แม่อยากพูดอะไรกับผู้เสียหายบ้างครับ แม่ยอมรับผิดทุกอย่างนะคะแต่ลูกชายไม่ได้กระทำความผิดเลยสักนิด โดยส่วนตัวแล้วอยากจะไป ไปหาผู้เสียหายมาตั้งแต่วันแรกที่ที่ทราบข่าว แต่ไม่ทราบจะไปยังไง
เรื่องนี้คุณแม่ไม่ได้เป็นคนก่อเหตุนะฮะ

จนเกลี้ยกล่อมให้ลูกชายมามอบตัวในที่สุดนั่นเอง
ส่วนอีกสองคนนะครับที่อยู่ระหว่างหลบหนีก็คือ
นายนิตินัยวัชรานุทัศน์หรือมอสอายุ ยี่สิบสี่ ปี
ที่ใช้ตุ๊กตาปูนทุบศีรษะเหยื่อนะฮะที่เราเห็นจากวีดีโอคลิป
แล้วก็ก่อนหน้านี้เป็นประเด็นเพราะว่าเข้าใจกันว่า
แต่ก็เพื่อนบอกแล้วนะฮะเพื่อนที่มามอบตัววันก่อนเนี่ยพูดแล้วว่า
ผมหนีไปกับมอสครับมอสไม่ได้โพสต์จริงๆ
แล้วก็อีกคนนึงชื่อนายชัยวัฒน์รอดภัยอายุ ยี่สิบสาม ปี
เป็นคนถือปืนลูกซองยาวคุมเชิงระหว่างก่อเหตุ
ขณะนี้ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ดได้มอบหมายพลตำรวจตรีสุทธิพงษ์วงปิ่น
รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ดกดดันจับคนร้ายอีกสองคนที่เหลือ
ให้มารับโทษตามกฎหมายให้ได้โดยเร็วนะครับ
คาดว่าจะได้ตัวภายใน สองถึงสาม วันนี้
ถ้ายินข่าวนี้แล้วก็มอบตัวก่อนถูกจับน่าจะดีกว่า
ขณะที่เยาวชนที่เป็นผู้ต้องหาเองก็ได้ขอให้เพื่อนทั้งสองคน
รีบเข้ามามอบตัวกับเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
เพราะว่าไม่มีทางหนีพ้นอย่างแน่นอนครับ
เรื่องเพจ เฟซบุ๊กนี่รู้สึกว่าจะโดน report ปิดไปหลายอันแล้วเหมือนกัน
แต่ว่าทางเจ้าตัวที่คนช่างเพจเขาออกมาชี้แจงในเพจเหมือนกันนะคะว่า
ที่เขาสร้างขึ้นมาเนี่ยเขาบอกว่าเขาไม่อยากให้คดีนี้มันเงียบหายไป
ถ้ามีคนกระตุ้นกระแสเรื่อยแบบนี้
จะทำให้เหมือนกับว่าการทำงานน่าจะต่อเนื่องแล้วก็เป็นกระแสได้ตลอด
เพื่อที่จะได้หาตัวคนร้ายมารับผิดให้ได้เร็วที่สุด

แต่ก็มีคนแจ้ง report ลบไปหลายเพจแล้วก็สร้างใหม่หลายเพจอีกเหมือนกัน ครับ